คุณผู้ชมคะคลิปนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถตู้นะคะ
หลายคนที่ได้เห็นคลิปได้ฟังคลิปแล้วโอ้โหตกใจมาก
นี่หรือคือการคุยกับคุณแม่มีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่บนรถตู้
เป็นรถตู้สาธารณะนะที่หลายคนเขาก็นั่งร่วมกัน
แล้วผู้หญิงคนนี้คุยโทรศัพท์กับแม่ขอเงินแม่
แต่วิธีการคุยของเธอหลายคนแบบเกิดคำถามจริงว่า
นี่คุยกับแม่จริงเหรอคนที่เห็นคลิปนี้บางคนยังคอมเมนต์เลยว่า
ผู้หญิงคนนี้ป่วยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า

ค่ะ

ไงเพราะปัญญาของลูกไง พ่อแม่

ตอนที่อ่านหนังสือเตรียมสอบราชการอ่านหนังสือ
Speak English มึงพูดอังกฤษได้ แม่

เช้าเลย ลูกไม่มีตังค์จะกิน
คุยกันไม่รู้เรื่อง

ใครละ แม่ไม่ฟังไง
มีรถไปทำงาน อยากเข้าสังคมที่ดูดี เพื่อนแต่ละคนมีแต่มอใหญ่ๆจบมาแต่มอดังๆ เอาอย่างอยู่แล้ว มาทำตัวขี้คอกอยู่ได้

คือคนที่เขาพยายามที่จะอัดเสียงเอาไว้

ที่อยู่ในรถตู้คันนี้ด้วยกัน
แล้วนี่คือวิธีการเขาพูดกับแม่เหรอคะ

ก็ขออนุญาตไม่ย้ำอะไรมากก็แล้วกัน

รถตู้ประจำทางตอนเช้า

เป็นรถตู้โดยสารสาธารณะลักษณะแบบนี้
นะคะคนก็อยู่ในรถกันหลายคนแล้วคุณคุย

แล้วคุยกับแม่แบบหลายคนมองว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ทำไมถึงพูดจาแบบนี้นะคะ

แล้วก็คลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ

เพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ เธอไม่เธอปกติใช่ไหม
อะไรอย่างนี้เธอป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนั่นแหละใช่ไหมฮะ
คือบางคนได้ยินแต่เสียงบอกนึกว่าฟังละครทางวิทยุ
ไม่ใช่คนที่เห็นหน้าเขาก็คือเขาแอบถ่ายแอบอัดเสียงไว้อ่า